วันนี้เหมือนหนูเป็นคนไม่อ่านไลน์กลุ่มอยู่แล้ว

เดี๋ยวนี้โอ้โหถึงขั้นจะต้องให้รถเมย์มาฝากมาพูดเลย
ไม่รู้ ไม่เพราะว่าเขาบอกว่าแบบเขาโทรศัพท์หาพี่

วันนี้สิ่งที่ทุกคนกำลังจับตามอง

ต้องยอมรับยอดพุ่งแบบก้าวกระโดด

แต่วันนี้ เราจะต้องเปลี่ยน mindset เหมือนเหมือนกัน ก็

ส่วนใหญ่สองสามวันหายจริงไหมน้อง

แต่ทีนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วย
บางคนโอเคคุณอาจจะมีร่างกายที่แข็งแรง

บางทีมันอาจจะไม่ได้ทำให้อาการคุณรุนแรงมาก

ใช่พอคนอายุเยอะบางทีเป็นแล้วเนี่ย

มีอาการมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่หมอยงเขาก็มีการบอกล่ะค่ะบอกว่าโควิด สิบเก้า ตอนนี้มันเข้าสู่การเป็นโรคตามฤดูกาลไปแล้วเป็นโรคประจำถิ่นไปเรียบร้อยแล้วเพราะคุณเป็นแล้วคุณอาจจะเป็นซ้ำได้ลักษณะเดียวเนี่ยมันก็จะเหมือนกับพวกไข้หวัดใหญ่

มันมีวัคซีนในการที่จะรักษาคุณได้
แต่ถามว่าวัคซีนมันจะป้องกันให้คุณแบบ

คือโอกาสที่คุณจะเป็นจะมีแต่ว่าความรุนแรงเนี่ย

แล้วยิ่งใครที่แบบเป็นซ้ำอะค่ะ

ซึ่งหมอยงเขาก็บอกว่าโรคประจำฤดูกาลเนี่ย

กลุ่มเสี่ยงกลุ่มเบาะบางคนที่อายุมาก
มีโรคประจำตัวแล้วก็เด็กเล็ก

เช่นโอเคเป็นปีนี้ไปขยับไปอีกสองปีคุณอาจจะกลับมาเป็นโรคนี้ซ้ำอีกก็ได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายเนี่ยแข็งแรงความรุนแรงก็น้อย
หวัดใหญ่ถึงแม้จะมีวัคซีนก็ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ดี
มันก็ยังมีการระบาดทุกปีค่ะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ตลอด
อย่างเช่นเดียวกับโควิด เมื่อเป็นแล้วคุณก็ยังเป็นซ้ำได้
โดยทั่วไปการเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยความรุนแรงจะลดลง
ก็คือในเด็กขวบปีแรกหรือว่าเด็กเล็กแล้วก็ปีต่อไปเนี่ย
ความรุนแรงก็จะลดลงใช่แล้วก็จะพบความรุนแรงอีกครั้งหนึ่ง
ในผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัว
ซึ่งฤดูการที่เป็นเนี่ยประเทศที่เป็นฤดูหนาวอย่างเช่นแบบซีกโลกเหนืออย่างนี้ค่ะ
ซีกโลกใต้เขาบอกว่ามันจะพบมากที่สุดในช่วงฤดูหนาว

สำหรับประเทศไทยไม่มีฤดูหนาวที่ชัดเจน ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
มีร้อนมากกับร้อนน้อย ถูก
ดังนั้นโรคนี้มันก็เลยมีโอกาสที่คุณจะพบได้เกือบตลอดทั้งปี

แล้วก็จะพบสูงสุดในช่วงฤดูฝนนะคะตั้งแต่ปลายพฤษภาคม
ก็คือจะเป็นช่วงที่ตัวเลขน่าจะดูมากขึ้น
แล้วก็ยาวไปจนถึงกันยายนเลย
สำหรับโรคทางเดินหายใจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ อาร์ เอส วี โควิด
พวกนี้ไวรัสมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ตลอดเช่นกัน

เขาเรียกว่าต้านภูมิต้านทาน

ดังนั้นเรามีโอกาสที่จะติดเชื้อซ้ำ

ถ้าคุณเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงถูกต้อง ก็คือ

อายุเยอะแล้วก็มีโรคประจำตัว

แต่โอเคมีเคสกรณีอย่างน้องน้อง

พอเชื้อลงปอดเสร็จปุ๊บอาการก็เป็นเยอะหนักอย่างนี้
นี่รุ่นพี่มิ้นเป็นเหมือนกันรอบแรกครั้งแรกเลย

ล่าสุดติดเห็นบอกว่านอนสมอยู่สามวันสามคืน

พี่ป๋อสิบกว่าวันที่พี่ป๋อก็ไม่เคยติดเลยเหมือนกัน

ต้องดูแลตัวเองวันนี้ คือส่วนใหญ่ เป็นห่วงคนที่ติดครั้งแรก ใช่ อืม
นึกออกป่ะคนที่ติดครั้งแรกเนี่ยอาการอาจจะหนักกว่าคนที่

เพราะฉะนั้นจริงแล้วเราก็น่าจะต้องเตรียมตัว
ฉีดวัคซีนกันอีกครั้งตอนที่วัคซีนพร้อมแล้ว

เขาก็บอกว่าถ้าใครที่ฉีดวัคซีนเข็มสุดท้าย

เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกดูแลตัวเอง
ก็มันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตอนนี้
ต้องตั้งว่ามันคือไข้หวัดชนิดนึง มันคือไข้หวัดชนิดนึงแต่คราวเนี้ยไอ้ไข้หวัดเนี่ยหลายๆคน ไปแล้ว
ที่ตายจากไข้หวัดมีไหมมีคนที่เป็นไข้แล้วตาย
มันมีนะแต่ส่วนใหญ่ว่าไอ้คำว่าตื่นตื่นตระหนกเราคงไม่ต้องตื่นตระหนกขนาด
แต่ถามว่าการแพร่ระบาดเนี่ยมันก็กลับมาแพร่ระบาดหนัก
อีกอย่างหนึ่งคือมันจะต้องท่องว่ารับผิดชอบต่อสังคม
ณตอนนี้เพราะว่าโอเคตัวเราอาจจะแข็งแรงแต่เราไม่รู้ว่าคนที่ร่วมงานกับเรา
เป็นปุ๊บวันนี้มันก็คืออยู่บ้าน อืมใช่ไหมแล้วก็รู้สึกยาโควิดส่วนใหญ่ตอนเนี้ยก็เริ่ม
เริ่มขายกันแพร่หลายมากขึ้นแล้วใช่ค่ะที่เป็นยาเม็ดเลยเนาะโมนูพิลาเวียเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฟ้าทลายโจรก็ยังกลับมาได้อยู่ในช่วงที่ป่วย ถูก ก็คือรักษาตามอาการนั่นแหละ
ยาโควิดจริงจริงมันก็เริ่มมีแล้ว แต่คนนี้ก็บอกว่ามันเริ่มมีอาการเจ็บคงเจ็บ
ก็รักษาทำอาการก็ยังไหวอยู่ ก็สังเกตตัวเองถ้าเกิดอยู่ๆเริ่มมีอาการแบบไอ
หรือว่าอยู่ ตาแดง ไข้ขึ้นคลั่นเนื้อคลั่นตัวอะไรอย่างเงี้ย ตาแดง มาใหม่ตาแดง
ไปซื้อมาสักเซเว่นก็ได้เนี่ยเอาไปซื้อมาสักกล่องหนึ่งมาลองตรวจดูก่อนก่อน
เราจะออกไปไหนยังไงตรวจซะหน่อยเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วย
คนในครอบครัวเราด้วยแล้วก็อย่างที่บอกสังคม
แล้วณตอนนี้จริงแล้วตามออฟฟิศหรือที่ทำงานเขาจะมีโคต้าให้เบิกกันอยู่แล้ว
ค่ะ แต่จริงตอนนี้ตามออฟฟิศหลายๆที่ก็คือถ้าเป็นโควิดก็โอเคคุณแยกตัวออกจากเพื่อนๆหน่อย ใช่ไหมฮะ

ต้องใส่แมสคือณวันนี้คือเอาง่ายโควิดให้เป็นโรคท้องถิ่นไปแล้วใช่ไหมประจำท้องถิ่นไปแล้ว
ประจำถิ่นคือถ้าจำเป็นที่หยุดไม่ได้จริงอย่างนี้ออกมาได้
แต่ว่าก็อย่างที่พี่ มดบอกคือรับผิดชอบ ตัวเองกับสังคมด้วยใส่แมสอืม
เราก็ต้องป้องกันไม่ให้เชื้อเรามันออกไปแพร่แค่นั้นเอง
วันนี้สามพฤษภาคมเราใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ที่สิบสี่พฤษภาคม
ใช่แต่ถ้าเลือกตั้งล่วงหน้าวันอาทิตย์นี้แล้ว
วันนี้วันพุธพระหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์

แล้วก็ถ้านับจริงแล้วเนี่ยอีกสิบวันนะฮะ
อีกสิบวันคือวันเลือกตั้งใหญ่
เห็นไทยรัฐของเราก็จะเกาะติดเลย
ใช่ค่ะมีรายการพิเศษตั้งแต่สี่โมง

มิ้นอยู่ที่สตูดิโอเลยค่ะแต่ว่าผู้สื่อข่าวนี่กระจายไป

กระจายไปแบบยิ่ง ลงไปตามเขตต่าง

เยอะไหมตอนนี้มีอาสาสมัครเข้ามาเท่าไหร่ละ

เพราะฉะนั้นคุณวันนี้ไอ้อาสาสมัครทั้งหมดวันนี้เพื่อความโปร่งใส
ทุกคนชอบไลฟ์ทุกคนชอบก็ต้องไปเช็คตามจุดเลือกตั้งแปลกไหม
มีอะไรแปลกไหมเพราะวันนี้มันมีคำถามเกิดขึ้นมากมาย
วันนี้ฮะผู้กำกับสพเมืองขอนแก่นเนี่ยเขาก็ทำการตรวจสอบระบบรักษาความปลอดภัย
และการจัดเก็บรอบสุดท้ายภายในห้องคุมขังเยาวชนหญิงอาคารที่ทำการสพเมืองขอนแก่น
เพราะตรงนี้ วันนี้หลังจากเลือกตั้งเสร็จปุ๊บอันนี้คือที่เก็บหีบค่ะ
เก็บที่ห้องขัง ว่าอยู่ว่าไปห้องขังนี่ไปดูใคร
เก็บหีบในนี้ ที่เก็บหีบลูก
ที่เก็บจะเป็นสถานที่ที่เก็บรักษาบัตรแล้วก็หีบบัตรเลือกตั้ง
ในการเลือกตั้งสอสอที่กำลังจะมาถึงวันนี้นะฮะพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเปิดเผยว่า
สพเมืองขอนแก่นเนี่ยมีความพร้อมในการรับหน้าที่เก็บรักษาบัตรและหีบบัตรเลือกตั้ง
ในการเลือกตั้งสอสอที่กำลังจะมาถึงโดยรับผิดชอบการเลือกตั้งขอนแก่นเขตหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
ซึ่งกรกตขอนแก่นเขตหนึ่งเขาได้ประสานว่าเอาละ
เพื่อความปลอดภัยก็ไว้ในห้องนี้เลย
เอ็นดูเหมือนกันเนาะคือพอพอมองไปเห็นภาพแล้วเป็นแบบเอ้าน้องน้องไปอยู่ในห้องกรงซะแล้ว
เขาก็บอกว่าอันนี้แหละก็เก็บไว้เพื่อใช้ในการเลือกตั้ง
อย่างที่เราเรารู้ว่ามันตั้งอาทิตย์หนึ่ง ค่ะ
คนก็บอกเอ๊ะหนึ่งวันนี้คนก็บอกว่ามันมีบัตรที่พิมพ์เกินเข้ามาเป็นล้านล้านใบถูกต้องไหมน้อง

เกินมากี่ล้านนะห้าล้าน
พิมพ์เกินมาจริงใช้ประมาณห้าล้านเพราะที่บอกว่าพิมพ์เป็นเล่มใช่ไหมคะ
ตอนแรกเขาบอกเป็นเจ็ดล้านใบแต่กรกตบอกใช่ไม่ไม่ว่าสมัยไหนสมัยไหนก็เป็นการพิมพ์พิมพ์เกิน
เพราะเขาไม่ได้พิมพ์เป็นใบเขาพิมพ์เป็นเล่มเวลาที่เราไปหน่วยเลือกตั้ง
เขาจะไปฉีกให้เราทีละใบถูกต้องไหมคะ ใช่
เขาพิมพ์เป็นเล่มเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็มีการพิมพ์เป็นเล่ม
แล้วก็มีการพิมพ์เกินแต่ยอมรับว่ามีการพิมพ์เกินไปอยู่ที่ห้าล้านใบ
เพราะฉะนั้นวันนี้คำถามอีกหนึ่งสิ่งที่เขาบอกว่าเจ็ดพฤษภาคม
มีการลงทะเบียนล่วงหน้าในการเลือกตั้งหลังจากนั้นปุ๊บนี่คือตัวอย่างที่ขอนแก่น
เขาก็จะเอาบัตรที่เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยไปไว้ในห้องอย่างนี้เลยฮ่องกง

เพราะว่าเขาบอกเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่มีใครมาเปลี่ยนเปลี่ยนหีบบัตรอะไรได้เขาว่าอย่างนั้น
ทั้งหมดก็จะเป็นทั้งหีบบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็บัตรเลือกตั้งล่วงหน้า
จะมาไว้ที่สพเมืองขอนแก่นนะฮะวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคม
ขอย้ำอีกครั้งนะฮะเจ็ดพฤษภาคมคนที่ลงทะเบียนไว้แล้ว
คุณต้องไปใช้สิทธิ์เจ็ดพฤษภาคม เท่านั้น เท่านั้น
ถ้าสมมุติคุณลงแล้วคุณไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เจ็ดพฤษภาคม
พฤษภาคมคุณไม่มีสิทธิ์ใช้ ไม่ได้ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ คือลงวันไหนต้องใช้วันนั้นเท่านั้น
เพราะว่ารายชื่อเขาก็จะเอามาที่หน่วยเขตเลือกตั้ง
ใช่ไหมที่เขาจะต้องเช็ดทีละคนคนคนอะ
เพราะฉะนั้นวันนี้สมมุติบอกอุ้ยเจ็ดพฤษภาคมพอดีฉันยุ่งอะ
ฉันติดนู่นติดนี่ เท่ากับคุณสละสิทธิ์แล้วในการเลือกตั้ง ไม่ได้ แล้ว
เพราะฉะนั้นคุณลงทะเบียนเจ็ดพฤษภาคม
คุณต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่เจ็ดพฤษภาคม
ตามหน่วยเลือกตั้งที่คุณเลือกเอาไว้ ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันคนก็ถามเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัยบัตรแล้วก็หีบเลือกตั้งเนี่ย
อะเขาบอกโปรดไว้ใจพวกเขาเถอะเพราะเขาจะติดตั้งกล้องวงจรปิดรวมสี่จุด
ขณะที่เปิดประตูห้องนั้นจะมีเพียงสามคนที่มีอำนาจเปิดประตูได้
ก็คือหนึ่งผู้กำกับผู้กำกับเปิดได้
สารวัตรอำนวยการแล้วก็สิบเวรเท่านั้น เขาก็ถามว่าอ้าวแล้วการเบิกจ่ายบัตรแล้วก็หีบล่ะ
รวมทั้งการลำเลียงหีบบัตรล่ะแล้วก็บัตรเลือกตั้งล่ะนะครับ
เขาบอกจากสถานที่จัดเก็บไปยังหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอำนาจของกรกต.
กรกตจะเป็นคนจัดการการขนส่งทั้งหมดแล้วก็กรกตที่ได้รับมอบหมายเท่านั้นจึงจะดำเนินการได้
ความมั่นใจของที่ขอนแก่นนะเขาบอกว่าโปรดมั่นใจเถอะ
เขามีเวรยามรักษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีสิบเวรประจำการหนึ่งคนตำรวจประจำเพิ่มอีกสองคนต่อผลัด
อันนี้เน้นนะครับของขอนแก่นเรายังไม่รู้ว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีการขารับมาว่ายังไง
ก็จะมีเจ้าหน้าที่กำกับควบคุมดูแลอีกสามคน
เมื่อเลือกตั้งเสร็จก็จะถูกส่งกลับมาที่สพเมืองขอนแก่น
แล้วก็อีกทีหนึ่งก็ถูกจะนำไปรวมไปนับรวมวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ภาพมันใหญ่มากตรงจอมองเนี่ยเหมือนมากเลยดู
แต่เขาบอกปีคนตื่นตัวการเลือกตั้งคราวนี้หนักมากจริง
เราไปครบทรงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาคุณปราบประดน
ขอกลับมาที่คดีที่คนติดตามกันแล้วไม่มีทีท่าว่าจะไม่ติดตามอะ เพราะ ว่ามันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาทุกวันใช่คือทุกคน
ถ้าจำได้เมื่อวานในบิ๊กโจ๊กออกมาพูดบอกว่า
ที่จะออกหมายจับคนสนิทของแอมที่เป็นตำรวจและเคยเรียกมาสอบปากคำแล้ว
โจ๊กให้ข้อมูลมาสามประเด็นนี้ทุกคนก็เป็นแบบนึกคนอื่นไม่ออกเลย
จากอดีตสามีแอม ซึ่งวันนี้อดีตสามีแอมถูกออกหมายจับจริง อืม
แต่ไม่ได้เป็นหมายจากกองปราบและไม่ได้เป็นหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าแต่อย่างใดนะคะ
หมายจับวันนี้เนี่ยออกโดยสพนครปฐมค่ะ
เขายื่นไปทั้งหมดเนี่ยสี่ข้อหาคือร่วมกันยักยอกทรัพย์ร่วมกันช่อโกงปลอมแปลงเอกสารและรับของโจร
แต่สารรับแค่สามข้อหาคือร่วมกันยักยอกทรัพย์ร่วมกันช่อกงและปลอมแปลงเอกสาร
พันธุ์ตำรวจโทวิทูลรังศรีวุฒาพรอดีตรองผู้กำกับการสพเมืองบ้านโป่ง
แล้วก็เป็นรองผู้กำกับ สืบสวนสอบสวนที่สวนพึ่ง
ตอนนี้ถูกออกหมายจับสามข้อหาแล้วเจ้าตัวมามอบตัวแล้วด้วยนะคะ
ที่สพนครปฐมถูกนำตัวไปฝากขังเรียบร้อย
ทีนี้บิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเคสนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ได้
ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีฆ่าโดยไตรตรองหรือพยายามฆ่าที่แอมโดนไป
แต่เป็นเคสจากรถยนต์จำได้ไหมคะ
ที่บอกว่าเขาเป็นคนขับรถยนต์คันสีขาวไปรับแอมที่อุดรธานี
หลังจากที่แด้สามีแอมตายอะ
พันตำรวจโทวิทูลเป็นคนขับรถปาเจโร่สีขาวไปรับแอม
ซึ่งรถคันนั้นเนี่ยมันเป็นรถที่ถูกสวมทะเบียน
เขาถึงได้โดนข้อหาร่วมกันยักยอกทรัพย์ร่วมกันช่อโกง
แล้วก็ปลอมแปลงเอกสาร
ทีนี้ เขาบอกว่ามีการเรียกตัวพันตำรวจโทวิทูลเนี่ยมาสอบปากคำ
ซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะคุมตัวขึ้นรถไปฝากขัง
ส่วนใหญ่ที่สักถามรายละเอียดเนี่ยก็คือถามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง
เขากับแอม แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าทั้งสองก็มีปัญหากันบ่อย
และสุดท้ายก็หย่าร้างกันไปเมื่อสามปีที่แล้ว

ก็คือหย่าด้วยสาเหตุเรื่องของสถานะทางการเงิน
เพราะว่าแอมเนี่ยเล่นพนันออนไลน์
แล้วก็ติดหนี้บัตรเครดิตติดเครดิตบูโร

ตอนนี้ส่วนประเด็นที่ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับแอมในข้อหาฆ่าคนตายอะไรใดไหมเนี่ย
ทางกองปราบบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่เหมือนกัน
ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวก็ต้องดูรายละเอียดดูเรื่องเส้นทางการเงินด้วย
แล้วก็ดูว่าตัวของพันตำรวจโทวิทูลเองเนี่ย

เพราะถ้ามีก็อาจจะเข้าข่าย
วันนี้ก็ได้คุยกับ คุณรัตดานะคะเป็นแม่ของคุณทราย
คุณซายคือเหยื่อรายแรกที่ตายตั้งแต่ปีห้าแปดที่ว่ามีสามีเป็นชาวต่างชาติ
แล้วบอกว่าเนี่ยอุ๊ยดวงชะตาขาดนะต้องรีบบินกลับมาเมืองไทยเพื่อต่อดวงทำบุญอะไร
พอกลับมาเสร็จปุ๊บแอมเป็นคนไปรับที่สนามบิน
แล้วไปกินข้าวกันแล้วไปส่งเขาที่คอนโดเขาตาย

ตายโดยที่กระเป๋าเสื้อผ้ายังไม่ได้เปิดด้วยซ้ำ
ทรัพย์สินหายหมดเลยรู้สึกจะมีโลหลงโลเหล็กแหวนพงแหวนเพชร
แล้วมีเรื่องตึกที่เขาเป็นเจ้าของตึกให้เช่าใช่ไหมคะ

คือเมื่อวานเนี่ย ตำรวจบอกว่า
เออแอมไม่ใช่ตำรวจสิแอมบอกว่า
คุณซายเนี่ยให้แอมเป็นผู้จัดการเรื่องทรัพย์สิน
แล้วก็เลยเอาตึกไปขายเพราะว่ามีการเอาตึกไปขายให้กับผู้ชาย

แม่คุณซายบอกว่าเมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอบปากคำแม่นะ
หาความเชื่อมโยงว่าแม่กับซายเนี่ยรู้จักกับแอมได้ยังไง
แม่ก็บอกไปหมดแล้วล่ะตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า
ตำรวจจะสอบสวนดำเนินคดีไปในทิศทางไหน
ยืนยันตรงนี้เลยนะไม่จริง
ก็ซายตายไปแล้วจะมอบอำนาจยังไงแต่แอม
เอาของไปขายเองอันนั้นเรื่องจริง
ทรัพย์สินของซายแม่บอกแม่ไม่ได้เอามา
เพราะแม่คืนให้สามีทรายไปตั้งแต่คืนแรกที่จัดงานศพ
ซึ่งตอนนั้นสามีซายยังถามผ่านล่ามมาเลย
ว่าทางฝั่งแม่มีเงินใช้หรือเปล่า
แล้วก็มอบเงินให้ในการจัดพิธีศพส่วนหนึ่ง
ส่วนที่ตำรวจสอบปากคำสามีของซายที่เป็นชาวต่างชาติที่ชื่อปีเตอร์เนี่ย
ปีเตอร์ก็บอกว่าเออไม่ได้คือปีเตอร์ก็ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้สอบปากคำอะไร
เพราะว่าเหมือนกับมันต้องใช้ล่ามมันยุ่งยากวุ่นวาย
เขาบอกว่าเขารู้สึกว่า ภรรยาเขาแบบเสียชีวิตแปลก
ต้องไหมเขาก็แบบว่าเหมือนเขาเขาสงสัยแล้วล่ะ
ใช่เขาก็ไม่มายุ่งเลยใช่
เนี่ยได้การขายตึกเนี่ยอย่างที่ขึ้นกราฟิกเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ
คือขายได้สามล้าน
แอมบอกว่ามีค่าในหน้า หนึ่งแสน ค่าทนายอีกหนึ่งแสน

ไปฟังเสียงแม่ของซายสักนิดหนึ่งฮะ

เขาขายในราคาเท่านี้และต้องการเงินสดภายในเจ็ดวัน คือไม่รับโอนด้วยเหรอครับ?
พี่ ไม่รับไม่ได้โอนแล้วผมก็เป็นเงินสดเนี่ยครับภายในเจ็ดวัน ใครเป็นคน
คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ของของของพี่ชายเขามา

เขาเขามาบอกนะเท่านั้นเขามาบอกว่า

ครับพี่ครับ อ่าแล้วก็มีค่าทนายนะค่าทนายแสนหนึ่ง

ไปฟังเสียงแม่ทรายกันเลย
เพราะว่า เพื่อนแอมไปอ้างว่า ตึกที่ขายนั้นซายเป็นคนมอบอำนาจให้กับแอม
ไม่จริง ไม่จริงค่ะ เพราะว่าทรายตายไปแล้วจะไปมอบอำนาจตรงไหน
แล้วเรื่องทรัพย์สินเนี่ยที่กระเป๋าพวกอะไรพวกนี้เราเราได้นำกลับมาไหมครับ
คืนปีเตอร์แล้วค่ะตอนเผาตอนวันแรกที่ปีเตอร์มางานเผาศพอะ
ที่มาสวดฟังพระคืนปีเตอร์ไปเลยเขาไม่ได้ไม่ได้คุยกับฉัน
คุยกันไม่รู้เรื่องอะเนอะเขาก็คุยกับตำรวจเขาบอกว่าถ้าถามทุกเรื่อง
ถ้าหากว่ารู้เขาจะตอบแต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
เขาเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้เรื่องอะไรของคนไทยเนอะ
ปัญหาเรื่องตรงกันคุณไม่รู้เรื่องเรื่องต้องใช้ล่ามอะไรด้วยมั้ย
ลำบากตรงนี้ไงแต่มั่นใจนะว่าลูกจะต้องตายกับแอม
พอแอมไปส่งอะ แอมไปส่งแอมไปรับที่สนามบินแล้วแอมไปส่ง
พอตอนเช้าก็ไม่ได้โทรหากันนะจากวันนั้นแหละวันศุกร์กันแหละ
วันนั้นเป็นวันรับสายสุดท้าย
เมื่อกี้นี้คือเสียงของคนที่ซื้อ คนที่ซื้อตึกไป
ซื้อจริงแต่เขาก็บอกเขาก็ไม่รู้เขาก็
ก็แอมบอกราคามาเท่านี้เขาก็เขาก็จ่ายเงินไปเท่านั้น
ส่วนเงินก็สามล้านห้าใช่เขาจ่ายสามล้านห้า
สรุปแล้วหายไปอะแสน เดียว เพราะ ว่ามันเขา บอกมีค่าทนายหนึ่ง แสน ใช่ค่ะหายไปหนึ่งแสน
แสน หนึ่ง อะค่านายหน้า ค่า ทนาย แล้วก็ ค่านายหน้าคือค่าของแอมเองนะ อีกแสนหนึ่ง
และญาติก็คือฝั่งครอบครัวคุณซายได้ไปสามล้านสอง
ก็คือหายไปหนึ่งแสนซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้ว่าอยู่ไหน
อย่างที่บอกว่าวันนี้พันตำรวจโทวิทูลอดีตสามีแอม
อันนี้ก็คือถูกคุมตัวไปฝากขังเรียบร้อยแล้วนะคะ
จากกรณีเรื่องของรถเชฟโรเล็ตแคปติว่าสีขาว
ที่ว่าใส่ป้ายทะเบียนปลอมแล้วขับไปรับแอม
หลังจากที่แด้ตายที่อุดรธานีซึ่งถ้าจำได้รู้สึกว่ารถคันนี้

เขาบอกว่าในรถก็เจอสายไนท์จำนวนมากเหมือนกัน
ถ้าเป็นรถคือเขาเจอไอ้นี่ค่ะเขาใช้สำเลียไปตรวจสอบ อืม
ก็คืออดีตสามีแอมกับแอมใช้ร่วมกันคันสีดำที่เขายังขับมาทำงานอยู่
คันนั้นก็เจอแต่ปรากฏว่าจริงคันนั้นคือถูกกันไว้เป็นหลักฐานแล้ว
แต่ว่าคันนี้คันนี้คือคันที่ตำรวจไปไปไปยึดมาได้จากตอนที่ ครั้งแรกที่แอมถูกจับที่ศูนย์ราชการค่ะ
ขับคันนี้ไปแล้วไปตรวจสอบดูเขาบอกว่ามันมีรถเชฟโรลิตคันหนึ่งเหมือนกัน
ที่หนึ่งในเหยื่อของแอมที่ตายไปแล้วอะเขาเคยเอาไปจำนองไว้ เนี่ย อืม
แล้วก็เลยไม่แล้วพอคันนี้พอไปตรวจสอบดูว่าเป็นสวมทะเบียนเขาก็เลยดูกันว่าอ้าว คือแอมอะไปเอารถเหยื่อมาใช้หรือเปล่า เนี่ย อืม
มันก็เลยโดนร่วมกันยักยอกทรัพย์ใช่ค่ะ มันวนไปวนมาเนอะ
ซึ่งล่าสุดตอนนี้เนี่ยทางด้านของอดีตสามีแอมที่ว่าเขาเป็นถึงรองผู้กำกับใช่ไหมคะสืบสวนสอบสวน
หลังจากที่มีการออกหมายจับเขาไปมอบตัวที่สภนครปฐมแล้วก็ถูกนำตัวไปคุมขังเนี่ย
ทางผบตรนะคะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนทันที
และคัดค้านการประกันตัวแล้วค่ะ อันนี้คือภาพล่าสุดเลยหลังจากที่เนี่ยนำตัวไปคุมขังนะคะ อืม
ก็เดี๋ยวรอรอดูเพราะว่าทางเรื่องของ อดีตสามีจะรู้เห็นเกี่ยวกับว่า
ที่แอมไป ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาอันนี้จะรู้ไม่รู้เนี่ย
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน ก็ต้องรอตรวจสอบกันต่อไป
วันนี้เห็นคุณหนุ่มเขาสัมภาษณ์เด็กที่เอาขวดยาไปฝัง

ที่ที่เขาแบบมีการจ้างไปบอกว่าจะให้เงินแล้วเอาไปฝัง
ดูสิเด็กเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกชวนไปกินข้าว ชวนเด็กไปกินเอาขุดขึ้นมาจะไปกินข้าวด้วยกันใช่
เดี๋ยวให้หมื่นนึงถ้าเด็กพวกนั้นไปกินครับ อะไรจะเกิดขึ้นวะ
เพราะตอนแรกบอกให้ไปฝังให้ห้าร้อยแล้วเปลี่ยนใจบอกขุดออกมา
ออกมาจะให้หมื่นนึง แล้วให้หมื่นนึงแต่เขาดีเด็กดูข่าวเอาพูดตรงเลยนะ ช่วงนั้น
เด็กดูข่าวแล้ว ดูข่าวคุณก้อยแล้วเลยไปบอกยายแด้ว่ามันมีอย่างนี้อย่างนี้ขึ้น
เขากลัวเขาก็เลยเอาถุงดำนี้ไปให้ตำรวจถึงได้เจอ
ขวดสายนายเจอใบรับรองการตายเจอบัตรประชาชนของแด้เจอใบขับขี่ของแด้

ที่ไปปล่อยปลาแล้วเสียชีวิตคือก้อยใช่ไหมล่ะ

อันนี้ก็ต้องให้เครดิตคุณระพีด้วยรุ่นพี่คุณก้อยอะ
ว่าเขาเป็นคนตามทุกอย่างเป็นคนต่อจิ๊กซอทั้งหมดเลยอะจนเห็นว่าเอ้ย ก้อยไม่ได้ไปทำบุญคนเดียว ไปหาจนเจอกล้อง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
เพราะว่าคุณก้อยตอนที่ไปปล่อยปลา

ห้ามบอกว่าไปที่ไหนและห้ามบอกว่าไปกับใคร

ใช่เขาก็เลยไปไล่ถามไล่ตามจน
ตามเจอไล่จากรถไล่จากคน
มือถงมือถืออะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าครอบครัวเขาก็สงสัยเหมือนกัน

อืมเนาะ

โทรศัพท์ไปหาสามีสามสิบสาย
ไม่รับโทรศัพท์บุกไปที่ร้านเลย
ไปเจอปุ๊บกระชากผู้ชายออกมา

เหตุผลมันมีค่ะคือเจ้าหน้าที่สายตรวจ
สพ แกลงจังหวัดระยอง

มีสามีภรรยาเนี่ยกำลังทะเลาะวิวาดกัน
อยู่บนฟุตบาทหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง

กำลังถูกผู้หญิงที่คาดว่าจะเป็นภรรยาเนี่ย
ลงมือกระชากผม
กระทืบเอาน้ำราดศีรษะ

พยายามห้ามเขาทั้งสองคนแต่มันไม่เป็นผล

แต่ฝ่ายภรรยาเนี่ยไม่ยอมหยุดค่ะ

สงบสติอารมณ์กันค่ะที่สพแกรง

และจากการสอบสวน ผู้ชายชื่อนายแคนนี่อายุสามสิบห้าปีก็เป็นสัญชาติลาวนะคะ
ให้การบอกว่าตัวเขาเองเลิกงานก็เลยเนี่ยไปนั่งดื่มสุรากับหัวหน้างาน
แล้วก็เลยไม่ได้รับโทรศัพท์ภรรยาที่โทรเข้ามามากกว่าสามสิบสาย
ภรรยาก็เลยโมโหขับรถกระบะออกมาแล้วก็ไปตามหาค่ะ
พอมาเจอว่าตัวคุณแคนนี่เองเขาอยู่ในร้านภรรยาก็เลยเดินเข้าไป
กระชากออกมานอกร้านแล้วเอาน้ำสาดก่อนที่จะลงไม้ลงมือทั้งเท้าทั้งมือ
อ่วมเลยค่ะอ่วมตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่โกรธเพราะว่าเขาบาดเจ็บแค่เล็กน้อย
ส่วนภรรยาสาวที่อารมณ์คุกกลุ่นอยู่หลังจากที่ทราบข้อกล่าวหา
ก็รีบกระชากในแคนนี่สามีขึ้นรถกระบะ แล้วขับออกไปเลยอย่างรวดเร็ว

โดยไม่ทราบชะตากรรมว่าไปถึงบ้าน
แล้วคุณแคนนี่จะเป็นยังไงบ้างอะนะคะ ลองไปฟังเสียงเขาดูว่าคุณแคนนี่ว่ายังไง ภรรยาผมเนี่ยครับ พอเขามาจับได้ยังไง ก็เขา
ไม่ได้จับได้อะไรอะพี่ เขาโทรมาหาเราใช่ไหม โทรครับแต่ผมไม่ได้รับสายเขา ครับผม ก็ผมก็นั่งดื่มอยู่กับลูกพี่ผมเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เขา เสียงโทรศัพท์ที่เขาโทรมา ทำไมถึงไม่ได้รับ อ๋อไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
บางทีไปกินข้าวกับแบบว่าลูกพี่หัวหน้าอย่างนี้ไง

บางทีแบบโทรศัพท์ไม่ได้เปิดเสียงอยู่อย่างนี้

บางทีเราก็ดีนะที่เราไม่ต้องไปมีใครให้ตาม
ไม่ต้องไปนั่งตามใครด้วยใช่ไหม
อาจจะไปตีเขาก็ได้ฉันอาจจะ ไม่พี่มด

อย่าออกไทยรัฐนิวโชว์ หนูขอ

เอ้าแน่นอนฮะอีกหนึ่งเรื่อง
คุณปราบประดน เออตกลงยังไงคะ

พักไทยพักดีค่ะนะฮะ
วันนี้เอาจริงแล้วคณะกรรมการพนักงานสอบสวน
กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ

รายการทรัพย์สินจากคดีมูลฐาน
โดยมีผู้ต้องหารวมเก้าคนเนี่ย
ประกอบไปด้วยผู้ต้องหาในเรือนจำเนี่ยเจ็ดลาย
และผู้ต้องหาที่อยู่นอกเรือนจำอีกสองราย

สุวรรณบางนักแสดงชายชื่อดัง
แล้วก็นายทีพัฒนศร

ส่งให้กับพนักงานอายการคดีพิเศษ
พิจารณาสั่งสั่งสั่งค

เขาถามว่าคุณปราบประดนไปเกี่ยวข้องกันยังไง
คือเมื่อก่อนอภิรักษ์โกธิเนี่ย

วันหนึ่งภรรยาของอภิทักษ์โกธิก็เลิกลากันไป ค่ะ
ภรรยาของอภิรักษ์โกธิก็มาคบหาดูใจกับคุณปราบประดน
เรียกได้ว่าใช้ชีวิตอยู่คุณปราบประดนเลยล่ะ
แต่คนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณปราบว่าเฮ้ยเขาไม่รู้เรื่อง

และเขาก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าอาชีพของเขาอาชีพเดียวคือนักแสดง ค่ะ
จนวันหนึ่งเขาตามหาหลักฐานคือรถคันนี้ถูกต้องหรือไม่รู้ค่ะ
ปรากฏว่ารถเนี่ยไปอยู่กับ คุณป่าประนอมแต่อยู่ต่างจังหวัด
เพราะเขาบอกคันนี้น่าจะยี่สิบล้านเนี่ยยึดได้ที่บ้านตราบ
ซึ่งเขาก็ตามมาว่ารถคันนี้อยู่ไหนมีการแฉเป็นหนึ่งสอง
ซึ่งหลายครั้งเขาแฉมาจนตรงหมดเลย
เขาก็มีการพูดถึงว่าวันนี้ก็ไปดูแล้วนะมีการไปขุดว่ารถคันนี้เคยอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
จนเจอ ก็เลยมีการเรียกคุณปราบประดนเนี้ยมาแล้วรอบหนึ่ง ค่ะ
มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งเก้ารายแล้วนะฮะต่อพนักงานอัยการ
โดยนัดหมายให้คุณปราบประดนแล้วก็นายมาร์คเนี่ยซึ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
มาพบที่สำนักงานอายการสูงสุดในซึ่งในพฤติกรรม
พฤติการของในปราบประดนพบว่ายักย้ายก็คือคันนี้เลย อืม
ถ่ายเทรถแอสตันมาตินไปจอดไว้ที่บ้านพักแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดราชบุรี ตอนนั้นน่ะ บ้านพ่อของเขา เห็นบอกว่าบ้านพ่อของ
ซึ่งรถคันนี้ ปรากฏทำไมถึงมีปัญหา รถคันนี้ เป็นทรัพย์สินของอภิรักษ์โกธิ
นั่นไง เขาตามหากันอยู่ว่าอยู่ไหน อืม
ซึ่งอภิรักษ์โกธิ ผู้บริหารฟอเล็กสามดีแล้วก็นางสาวชนกวนัน
ค่ะ ก็คือใครอดีตภรรยาของอภิรักษ์โกธิ ถูก ที่เป็นแฟนปัจจุบันคุณปราบประดล
รวมทั้งยังมีเออยังพบว่ารถที่พบว่าเนี่ยถูกซื้อ
ก็คือเงินที่ซื้อมาเนี่ยมาจากธุรกิจ ฟอเร็กซ์ สาม ดี นะฮะ อืม
ส่วนพฤติการของมาร์คเนี่ยเท่าที่เปิดเผยได้คือพบเส้นทางการเงินโยงไปถึง
คนที่ชื่อมาร์คอะนะฮะ ถ้ามีเส้นทางการเงินก็ยากแล้วนะ
ซึ่งเรายังไม่เคยมาร์คอาจจะไม่เคยมีข่าวมาก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมนะฮะ
วันนี้เขามีชื่อมาร์คขึ้นมาอีกหนึ่งคนซึ่งก็สามารถเข้าข่ายการดำเนินคดีฐานฟอกเงินได้
สำหรับการพิจารณาของพนักงานอายการเนี่ยว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องเนี่ย
ก็ต้องให้เวลาพนักงานพิจารณาสำนวนวันนี้จึงเป็นการนำสำนวนคดี
พร้อมตัวผู้ต้องหานอกเรือนจำสองรายมาส่งฟ้องต่อพนักงานอายการ
ต่อมาในปราบประดนสุวรรณบางผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานคร
พักไทยพักดีฮะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนตามนัดหมายในฐานะ
ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินโดยในปราบประดนเขากล่าวว่าอย่าอย่าให้เงียบนะฮะ
ตนจะดำเนินการให้เรื่องนี้ถึงที่สุดเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องราวที่ประชาชนยังไม่รู้ข้อเท็จจริง
เขาว่าอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
แต่ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องเมื่อเป็นเช่นนั้นตนก็จะทำความจริง
ให้ปรากฏให้ได้ไปฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
หน้าเรื่องนี้ต่อเพราะผมเชื่อว่าการกระทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยนี้
บางท่าน ประพฤติหน้าที่โดยมิชอบผมจะ ผมจะไปต่อ
ผมจะไม่หยุดแค่นี้ก็ในเมื่อคุณเอาผมมาตั้งแต่แรกผมไม่เกี่ยวข้อง
คุณดึงผมเข้ามาเกี่ยวข้องอะ แล้วเข้ามาเกี่ยวข้องโดยที่คุณรู้ทั้งรู้ว่าผมไม่เกี่ยวข้องอะ
แต่คุณอยากจะให้ผมเกี่ยวอย่ามาทิ้งกันกลางทางไม่ได้ต้องไปกันให้สุดฮะ
ต้องไปกันให้สุดเพราะฉะนั้นคุณกับผมต้องไปกันให้สุด
ต้องเอาความจริงมาปรากฏกับสายตาประชาชนให้ได้ว่าที่ถูกแล้วทำไมถึงได้ดึงผมเข้าไปเกี่ยวข้อง
มันเกิดจากอะไรต้องเอาข้อนี้มาพิสูจน์ให้ประชาชนได้รู้
ผมเลยวานวานวอนพี่น้องสื่อนะครับว่าอย่าหยุดเรื่องนี้
วอนพี่น้องสื่อมวลชนว่าอย่าเพิ่งหยุดเรื่องนี้ เขาบอกเขาจะเริ่มจะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะออกมาพูดแล้วกันอืม
ว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราก็ต้องฟังคุณปราบว่าเขาจะว่ายังไง
แต่ต้องดูด้วยนะเพราะว่ามันก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติการเป็นสอสอเหมือนกัน
อ่าใช่อัน นี้สำคัญเลยล่ะ อืม อืม ใช่ ใช่ นะฮะอืม ค่ะ
เพราะว่าฉันเรื่องนี้ก็นานมากมากนะฮะ ใช่ต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
ใช่ไหมแล้วมันมีคนแบบหลายวงการมาก จริงจริงแล้วเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นเนี่ย
เขาบอกว่ามันเกิดจากเพจเพจเป็นเรียกร้องความเป็นธรรมใช่ไหม
ถูกต้องผู้เสียหายจากฟอเล็กสามดีเนี่ย
เขาบอกเขาเรียกร้องความเป็นธรรมเนื่องจากอะไรรู้ไหมผู้เสียหายเยอะมาก
อืมเยอะจนบางคนเสียชีวิตบางคนฆ่าตัวตาย
นายแบบเป็นมะเร็งอยู่ไม่มีเงินรักษาเขาบอกเฮ้ย แบบหันมามองหน่อยเถอะทำไมมันเงียบไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมุติไม่มีเพจนี้ออกมาแฉก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเหมือนกัน
เดี๋ยวกลับมากันพระพุทธรูปโบราณถูกโพดูดเนี่ยติดโคนต้น
ก็อาจจะเป็นอันซีนที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาดูกันฮะ
ไปที่จังหวัดพยาวกันสักนิดนึงไหมฮะ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่ง อืม
คือต้นโพเนี่ยนึกออกป่ะเมื่อก่อนคนจะชอบเอาพระไปไว้ใต้ต้นโพกัน
เรียกได้ว่าต้นโพนี่อย่างนี้เลย ยึดขอบองค์ติด
ลำต้นไว้เลยอย่างนี้ แสดงว่าไว้อยู่นานมากเลยอะ
อันนี้น่าจะหลายปีเนาะบริเวณอาสมที่พระพักพระสงฆ์เก่าที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กลานกีฬาประจำหมู่บ้าน
ที่จังหวัดพยาวป่าเมี่ยงนะครับมานานกว่าร่วมกว่าร้อยปีแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นที่แปลกตาของผู้ที่พบเห็นตลอดจนนักท่องเที่ยวเขาบอกโอ้เนี่ยแหละน่าจะศักดิ์สิทธิ์
คนก็เลยมากราบไหว้ขอพรกันเป็นประจำสำหรับพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิฮะ
ศิลปะแบบเหมือนอินเดียสร้างด้วยปูนปั้นมีขนาดหน้าตักแปดสิบเซนติเมตรสูงหนึ่งเมตร
ทาด้วยสีขาวประทับนั่งใต้ต้นโพแล้วก็ถูกต้นโพเนี่ย
อุ้มดูดครอบทั้งองค์ติดกับลำต้นไว้อย่างเหนียวแน่นเลยดูสิฮะ
ทั้งเนี้ยพระพุทธรูปที่ถูกต้นโพครอบไว้นั้นน่ะ ยืนยันว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
จึงไม่ได้ต้องการดัดตกแต่งดัดแปลงแต่อย่างใดแล้วก็ถือว่าแปลก
ผู้คนทั่วไปตลอดจนนักท่องเที่ยวก็บอกเฮ้ยมักจะพากันมากราบมาไหว้
เขาก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านไงใช่ไหมคะ
คือด้วยด้วย ไว้นาน น่าจะไว้นาน มากจนแบบว่าต้นไม้มันมันก็ใหญ่ขึ้นโตขึ้นไปตามวันเวลา
ก็คือธรรมชาติมันก็เลยอยู่ตรงนั้นไม่ได้ขยับออกมามันก็มันก็กลืนมันก็กลืนเข้าไป
พระพุทธรูปองค์เป็นปูนคนจะยกไปก็คงจะยากอยู่แล้วถูกต้องไหม อืมใช่ นั่นแหละ
นะฮะ อืมก็แปลกดีก็แปลกดีแต่ก็สวยดี ใช่ แต่ก็สวยนะ เหมือนกับสมุทรสาครใช่ไหม
ใช่อันนั้นอยู่ในต้นใหญ่มาก อันนั้นอยู่ที่วัดเป็นโบสถ์ ต้นเลย อยู่ด้วยใช่ป่ะคะ อันนั้นที่เขาเรียกว่ามหาอุด
อย่างโบสถ์อย่างเงี้ยโบสถ์ที่เขาบอกว่าคนเราเวลาโดนขุมจะมีโบสถ์มหาอุดอย่างตรงนั้นเขาเป็นโบสถ์มหาอุด
ใช่อันนั้นโบสถ์เก่าแก่มากเลยค่ะ นะฮะ อะเราไปกันต่อกันสักนิดหนึ่งฮะ อะ
ข่าว แองจี้โทรมาว่าไงครับ แองจี้โทรมาด้วยนะคะ ไม่รู้ยังไม่ทันได้รับเลย นี่นี่
เดี๋ยวว่ากันเลยอย่างเงี้ย ออกมาหน่อยอ๋อนี่ไงมิน่าจี้จี้โทรมาหานี่ไงวีดีโอคอลหาพี่หนุ่มหน่อย
เราก็เอ๊ะว่าแบบแองจี้โทรหาทำอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อวิดีโอคอลหาหน่อยวันนี้
เดี๋ยวเผื่อหลายคนจะแบบถามหาว่าเอ๊ะไปไหนกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มีคนถามไงว่าเอ๊ะพี่ ยังไงคะพี่จี้ นี่คนถามหาพี่แอฟ
เยอะมากนะคะ พี่หนุ่ม สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม อ่า สวัสดีต้องเอาไมค์นั้น
ไม่ไอ้จี้บอกว่าจี้บอกว่าแบบว่าวีดีโอคอลหาหน่อยวันนี้บอกอะ
สามแซ่บกันอยู่ใช่ป่ะคะ อ่าพี่แอฟมาแล้ว เพราะหลายคนถามหาพี่แอฟไง มา ใช่
บอกพี่แอฟหายไปไหน นี่ พี่แอฟอยู่นี่ เนี่ยพี่แอฟอยู่ตรงนี้
พี่แอฟสวัสดีค่ะ แม่ พี่แอฟกลับมาแล้ว นี่เมื่อวานมีคนก็คิดถึงคุณ
มีข่าวว่าแม่แอฟ ออกไปแล้ว หายไปเออ หายไปจากสามแซ่บคนก็เลยถามหาไม่ตอน
ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ทางแอปและแม่ชมนะคะ ดูของวงการไหม ค่ะ แล้วแม่ชมจะออกจากวงการอะ โอ้นั่นน่ะสิพี่ชม อีกเก้าปีไม่ใช่เหรอ ไม่ถ้าถ้าพี่หนุ่มยังอยู่ก็ยังเราก็ยังอยู่ ไล่ไม่ไป โอ้เท่ารายการฉับแซ่บอยู่ค่ะไม่ไปไหนค่ะ ยังอยู่กันต่อไปเนาะ เออ โอเคเนี่ย
ยืนยันเสียงจริง พี่หนุ่มก็ยังอยู่นะ ตัวจริงเสียงจริง โอเคไหม อืมโอเค อุ้ย ใช่ไหมเพลงทะเลอะ พี่หนุ่มซ้อมเต้นหรือยัง อุ้ยวันนี้ใครมาออกอะ นี่ไง นี่
เองอะพอมีภาพไปดูโรงเรียนกับลูกปุ๊บเอ๊ะแม่ชมจะยังแบบอยู่เมืองไทยหรือเปล่าหรือจะยังไง

ถูกค่ะหยุดไปสามสิบปีนะ

คือเรื่องนี้ในแพทย์มนูลลีชเวงวง

เคสกรณีเรื่องของโควิดเยอะมาก
ท่านก็เป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านโรค

คนนี้เคยสูบบุหรี่สองซองต่อวัน

ติดโควิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย

พบก้อนในปอดข้างซ้าย

เขาก็มาปรึกษาเรื่องก้อนในปอดนี่แหละค่ะ

ไม่มีปวดกระดูกไม่ปวดหัวแต่อย่างใด
แต่ว่าผู้ป่วยคนนี้เขาเป็นโรคเบาหวานค่ะ

เอ็กซาเรย์ปอดเนี่ยก็คือมีก้อนในปอดข้างซ้าย

พบก้อนขนาด สามจุดสี่ คูณ สี่ คูณ สองจุดสอง เซนติเมตร
แล้วก็มีการส่องกล้องเข้าไปดูในหลอดลม
จึงมีการทำการเจาะเอาชิ้นเนื้อเนี่ย
ส่งตรวจทางพยาธิวิทยา
ชนิดที่แบบว่าไม่สามารถใช้ยาพุ่งเป้าได้
หรือว่าไอ้ที่มันเรียกว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะ

เนื่องจากว่าผู้ป่วยเขาอายุมากแล้ว

หลังจากการฉายแสงผู้ป่วยแข็งแรงดีนะคะ

ใช่ซึ่งผู้ป่วยเขากินอาหารได้

รักษามะเร็งปอดด้วยการฉายแสงอย่างเดียว
ช่วยยืดชีวิตของผู้ป่วยโดยปราศจากผลข้างเคียง
สิบสี่ สูบบุหรี่มา สามสิบ ปีตอนนั้นไม่เป็นอะไรเลย
แต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้คือมันไม่ใช่แค่บุหรี่แล้ว
ถ้าเราแบบสูดดมเข้าไปเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

พอเป็นโควิดก็ต้องมีการเช็คเรื่องของปอด

แต่แบบว่าก็โชคดีที่แบบว่ามีการรักษาเรื่องของการฉายแสงแล้วแบบ
ก้อนเนื้อมันหายไปอาการทุกอย่างดีขึ้นอย่างนี้
สิบสี่ที่จริงฉายแสงไม่ไหวแล้วเนอะ เหนื่อย คือ
อันนี้ใช้ด้วยวิธีอื่นไม่ได้แล้วยาก็ไม่ได้มันไม่ ผ่าตัดก็ไม่ได้ ฉายแสง คือฉายแสง ผ่านี่ไม่ต้องคิดเลย โอกาสเก่งมากนะ
เรื่องหนึ่งแต่เคมีบำบัดยังไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ใช่ไหมเก้าสิบสี่อะน้อง ใช่ไม่ไหวแน่นอน โชคดีจริงๆนะ
เราต้องมาคิดกันเหมือนกันว่าเข้าใจว่าทุกคนเนี่ย
ซึ่งมันก็จะมันคือหน้าที่ของมันจริงคือการรวบรวมข้อมูลและประมวลผล

เพราะมันคือมันคืออุปกรณ์การใช้งานที่มันมีประสิทธิภาพมาก

แต่ถ้าใช้ในทางที่ลบมันก็เลวได้สุดเหมือนกัน
เพราะมันฉลาดเพราะมันรวบรวมข้อมูลเอาไว้เยอะ
แต่นี่ดีนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยมหิดลเขาเอาไปใช้ในทางที่ดี

เพราะเมืองนอกเขาใช้เริ่มมีการทดลองกันเรียบร้อยหมด

ก็จะบอกอีกหน่อยอ่านข่าวอะ

ทีนี้ประเด็นนี้คือต้องบอกว่าล้ำจริงนะคะ
สำหรับนักวิจัยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ไปทำงานในการตรวจพิสูจน์เชื้ออสุจิ

และทำงานไวกว่าคน ห้าจุดเจ็ด เท่า

สมมุติว่ามนุษย์เนี่ยต้องตรวจเรื่องของการพิสูจน์เชื้ออสุจิ
ต่างนานาเนี่ยถ้าเป็นคนตรวจเนี่ย
จะตรวจได้ยี่สิบแปดเคสต่อวัน

แล้วมันทำงานได้ไวกว่าด้วยค่ะ
แล้วก็ตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น
ผลตรวจก็ไม่ต้องรอนานเพราะมันใช้เวลาแค่สามนาทีต่อเคส
มันแค่ประมวลตึ๊บแล้วก็ยิงผลออกมาเลย

ให้กับสถาบันนิติเวชวิทยาและสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพราะว่ามัน เก้าสิบเจ็ดจุดสอง แปลว่ามันยังเหลืออีกประมาณ

เพื่อที่มันจะได้เรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น

โปรเจกต์นี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นนักวิจัยจากคณะวิศวกรรมศาสตร์
ได้ข้อมูลจากเหล่านักวิทยาศาสตร์แล้วก็นิติพยาธิแพทย์นะคะ
ตั้งใจเอามาช่วยในเรื่องของคดีล่วงละเมิดทางเพศ
เพราะว่าคือเอาบ้านเราต้องยอมรับเคสข่มขืน

แล้วบางทีการใช้ตรวจพิสูจน์บางทีมันใช้เวลานาน

ชนิดที่ว่าทางการยอมรับใช้ประกอบสำนวนคดีได้อะไรแบบนี้
มันน่าจะมีประโยชน์มากในการช่วยดำเนินคดี
แล้วก็ช่วยในการจับตัวคนร้าย
ล่นระยะเวลาในการตรวจสอบตรวจพิสูจน์อะไรแบบนี้ค่ะ

เมื่อก่อนเราจะไปกู้เงินทีเราต้องใครรู้จักผู้จัดการบ้าง

มนุษย์เราไม่ต้องไปรู้จักกับผู้จัดกงผู้จัดการ

ข้อมูลไปเลยว่าคนนี้มีประวัติอะไรบ้าง

เขาบอกว่าเนี่ยแม้กระทั่งแบบมีบริษัทบริษัทหนึ่ง

เมื่อก่อนเขาก็มีพนักงานอยู่แบบทุกยูนิตเป็นมนุษย์หมดเลย
ในระหว่างนั้นบริษัทเนี้ยเนื่องจากเขามีเงินทุนเยอะ อ่า

ทุกอย่างบัญชีรวมไปถึง marketing ด้วย

บัญชีเอสปรากฏว่าเขาเข้าไปอยู่แทนที่ปุ๊บ
ทุกคนกลับมาทำงานได้สองเดือน
ได้ชดเชยคนละปีสองปีหมดเลย
แล้วทุกคนก็งงว่าเฮ้ย ไล่ออกเขามีความผิดอะไรเหรอ

แต่ปรากฏว่าวันนี้บริษัทมีความจำเป็นจะต้องเอาหุ่นยนต์เข้ามาใช้หมดแล้ว

กระทั่งเมื่อก่อนสมัยเด็กเราจะตั้งอะไรต้องมีออฟฟิศกันใช่ไหม
ออฟฟิศทุกวันนี้มันกลายเป็นอะไรไหม

เหมือนกับเมื่อก่อนเราต้องซื้อตัวเครื่องบินเราต้องโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะ

เราโอเคน้องเราผ่านกันมาขนาดนี้เราไม่ต้องไปกลัวแล้ว

มีอยู่แล้วทุกวันนี้แอนิเมชั่นไงเออ

ไม่แต่ว่ามันละครมันคือการแสดงอารมณ์
นิเมชั่นก็แสดงอารมณ์ได้อยู่นะตอนนี้
วันหนึ่งพี่ว่าคนเราทุกวันนี้มันอยู่กับเนี้ย

คนจากแบบว่าไอ จงไอ จีเรา แบบว่ามี ด้อมมีด้อมทุกอย่าง เออเออเออ ใช่ ใช่

แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดหุ่นยนต์มานั่งตอบเราทั้งวัน

เอาน้องบอกไปพักก่อนหายใจหายคอกันแป๊บนึง
คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาค่ะ
หลายคนติดตามยายนิงปณิตา

ปรากฏหนิงบอกว่าอ๋อข้อเสนอเหลือสองข้อ

บ้านหลังที่เขาอยู่โอนเป็นของเขา

เขาบอกเขาก็รอสามีเขากลับมาเซ็นอยู่เหมือนกัน

ปรากฏว่าถ้าสมมุติจริงแล้ว
วันนี้หนิงโพสต์เด็ดถึงแฟน

แล้วก็เผยปมอ้ำเนี่ยอันฟอร์สามี

ตกเป็นประเด็นมาอีกครั้งหนึ่งนะหลัง
จากคุณไอ้อ้ำเขาอันฟอโลจิน

เป็นเพื่อนอะเป็นเพื่อนอะนะ
เพราะเรื่องของหนิงปณิตาจริงแล้วเนี่ย
แม้ทั้งคู่จะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานาน

มีกระแตสุภักษรเมพิชชนาธิ์ก็อันฟอโร่แล้วเช่นกัน

โดนใจเกี่ยวกับเรื่องแฟนเรื่องเพื่อน
โดยดรีมน้องสาวของจินก็เข้ามากดไลค์ด้วย

พร้อมสนับสนุนแคปชั่นของหนิงอาทิ
เพื่อนแท้ดูแลกันได้เพื่อนแท้ค่ะเพื่อนที่คอยดึงเพื่อนยามเพื่อนไม่มีสติ
เมื่อเพื่อนเสียใจคอยปลอบและยามเพื่อนมีความสุขคอยดูเพื่อนมีความสุขอยู่ห่างเป็นต้น

นะ ไปกันต่ออีกสักข่าวหนึ่งดีกว่าได้ไหมคะ ไม่ทันละ
น้องบอกว่าพักก่อน เดี๋ยวกลับมา สักครู่เดียวค่ะโอเค
เอาละพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่า
เดิม เพิ่มเวลา